สวัสดีครับ ข่าวเที่ยงไทยรัฐมาแล้วนะฮะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมฮะเรามาเจอกันตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงบ่ายโมงครึ่งนะฮะ
ติดตามข่าวสารกับข่าวเที่ยงของเราสองชั่วโมงครึ่งข่าวอัดแน่นมากนะฮะ
ใช่ค่ะโอ้เปิดหน้าจอมาเห็นจากทางด้านหลังใหญ่
เห็นจากเสื้อของเราสองคน วันนี้ค่ะเต็มที่เลยกับการเกาะติดการรับสมัคร
ผู้ว่ามหานคร ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะก็ถือว่าเป็นโอ้โหตื่นเต้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะกับการที่คนกรุงจะได้เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกันแล้วนะฮะ
หลังจาก เก้า ปีเราไม่มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ก็ถือว่าเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นระดับใหญ่นะครับดังนั้นคุณผู้ชมต้องเกาะติดให้ดี
ว่าผู้ที่มาชิงตำแหน่งเก้าอี้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้นมีใครบ้าง
และหลังจากที่เมื่อเช้าแต่ละคนแต่ละคนที่มาสมัครแล้วก็มาจับเบอร์ไปแล้ว
เริ่มออกหาเสียงกันแล้ว นะฮะ ใช่ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะดังนั้นเราย้อนบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ดูกันแต่เช้าหน่อยฮะ
บางคนถือเลิกถือชัยในการไปสถานที่ในการจับฉลากเนี่ย
ก็ตั้งแต่เช้า บางคนก็เอาตามเวลาแล้วกันเลิกไหนที่เป็นเลขสวยก็ไปตามเวลา ใช่
บางคนไปแต่ไก่โหฮะคุณผู้ชมเราย้อนดูบรรยากาศกันสักนิดหนึ่ง
ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมานะครับที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครสองที่เขตดินแดง
นี่คนแรกที่มาถึงก่อนเลยก็คือใครฮะ
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะ ปั่นจักรยานมาแต่เช้า นี่ขนาดปั่นจักรยานมานะ

ใช่ฮะมาหกโมงเช้าด้วยอาการที่ฟิตปังจริงนะฮะ
สำหรับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ก็มาชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร อิสระนะคุณ

แล้วก็นโยบายของคุณชัดชาติก็คือเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคน
กรุงเทพเก้าดีนี่นโยบายของเขานะครับ
หลังจากนั้นคุณเริ่มมีกองเชียร์ของผู้สมัครเดินทางมา
ไม่ว่าจะเป็นกองเชียร์ของผู้สมัครที่จะรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
หรือว่ากองเชียร์ของผู้สมัครที่จะเป็นสกสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร
นี่อย่างที่เห็นคุณผู้ชมนี่จากไหนฮะเพื่อไทย
เพื่อไทยส่งผู้สมัครสอกรครบทั้งห้าสิบเขตเลยนะคุณนะ
ก็แน่นอนนำโดยหัวหน้าครอบครัวคือนางสาวแพทองทานชินวัฒน์หรือคุณอุ้งอิ๊ง
ไม่ได้มาเองนะแต่นี่ส่งทีมมามาเชียร์สกที่จะให้สมัครทั้งห้าสิบเขตนะครับ
แล้วก็บรรยากาศภักดิ์พลังประชารัฐ
พลังประชารัฐส่งผู้สมัครสอกรทั้ง ห้าสิบ เขตเหมือนกัน
ในการที่จะรับใช้ประชาชนคนกรุงเทพมหานคร
เขาบอกว่ามีทั้งคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่ามีมาครบเลย
เรามีบรรยากาศของพลังประชารัฐไหมฮะอันนี้ของเพื่อไทยเขานะครับ
พลังประชารัฐบอกนี่มีมาครบเหมือนกันเราไม่ใช่พักการเมืองที่ประกาศนโยบายขายฝันเหมือน
พรรคอื่นนะไม่ใช่ผู้วิเศษ แต่เราจะแก้ปัญหาเคียงข้าง และรับใช้คนกรุงเทพมหานครนะฮะสัญญาไว้แบบนี้
นี่พลังประชารัฐเขาสัญญานะในการส่งสกเข้าชิงตำแหน่งเนี่ยนะฮะ
บอกว่าบ้านต้องอบอุ่นปากท้องต้องอิ่ม
คุณภาพชีวิตต้องดีกว่าเดิม
หลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะคนที่เดินทางมาถึงที่สาราว่าการกรุงเทพมหานคร
ก็มีทั้งคุณสกลทีพัทยกุลอดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
มาตั้งแต่หกโมงยี่สิบนาที
แล้วก็มีอีกนะฮะซึ่งอะไรนะคุณ
ได้ อันนี้คือสโลแกนของคุณสกลทีนะคะ นะครับ
แล้วก็ช่วงสักหกโมงสี่สิบนาทีดรสุภาชัยตันติคม
ที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะฮะอดีตนะเป็นอดีตแล้วนะ
ก็เดินทางมาเช่นเดียวกันนะครับเจ็ดโมงมีนาวาอากาศ
ตรีสิทาธิวารีผู้พันปุ่น มาในนามของพรรคไทยสร้างไทย
มาพร้อมกับคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ซึ่งเป็นประธานพักนะฮะ
ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแล้วก็มานั่งร่วมโต๊ะ
กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราด้วยในการที่จะร่วมพูดคุยกันนะฮะ
โดยในส่วนของนาวากาตรีสิทธาผู้พันธ์ปุ่น
ก็มีนโยบายในการหาเสียงก็คือมหานครของโลก
ที่คนทั้งโลกต้องยอมรับนะครับ
หลังจากนั้น เจ็ดนาฬิกาห้านาที พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ใช่ค่ะอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ
ก็ลาออกแล้วก็ตั้งใจที่จะมาสมัครเพื่อชิงตำแหน่งผู้ว่าต่อนะคะ
ถามว่าทำงานมาเนี่ยห้าปีห้าเดือนห้าวัน แล้วรอบนี้เนี่ยตั้งใจถามว่า
เอ๊ะ ท่านอัศวินท่านอัศวินตั้งใจมีสโลแกน
หลังจากนี้จะยังไงต่อท่านบอกว่ากรุงเทพต้องไปต่อ
ผมก็เลยขออาสามาเป็นผู้ว่าของคนกรุงต่อไปนะคะ
นวนโยบายในการหาเสียงกรุงเทพต้องไปต่อ
ยกมือกันใหญ่เลยนะกองเชียร์ก็พร้อมนะครับ
เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะฮะนายวิโรธลักษณะอดีศร
จากพักเก้าไกลก็เดินทางมาถึงเช่นเดียวกันนะครับ
ก็เดินทางมาถึงเช่นเดียวกันนะครับดรเอ๊เนี่ยก็นี่ให้สัมภาษณ์ต่อนักข่าวด้วย
แล้วก็มานั่งร่วมโต๊ะในการจัดรายการกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็โซโลแกนของดรเอ๊ก็บอกว่าเปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้นะคะ
ช่วงเวลาใกล้เคียงกันเลยช่วงเจ็ดโมงครึ่งเนี่ย
อีกคนนึงที่เดินทางมาใกล้เคียงกันก็คือคุณรสนาโตศิตระกูลนั่นเอง
ใช่นะครับก็มีนโยบายในการหาเสียง
แล้วก็คนที่เดินทางมาก่อนแปดโมงครึ่งมีทั้งหมดสิบสี่คน
ซึ่งก็รวมหมายถึงคนอื่นด้วย
ดรประยูนคลองยศอดีตรองผอสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
กรุงเทพมหานครนะครับมีใครอีก
คุณพิสารกิติเยาวมาน
แล้วก็นายธเนศวงศานะคะรวมถึงดรสุภชัยตันติคม
นางสาววัชรีวรรณศรีนะคะ
มีพลอากาศตรีทูตปรีชาเลิศสันทัศน์วาธี
แล้วก็พันโทยิงอาธิดารังสิตพลหรือผู้พันปราง
ก็มาก่อนแปดโมงครึ่งก็เข้าห้องนี้แล้วก็เตรียมจับฉลากเบอร์
ใช่ค่ะนี่คนที่มาก่อนแปดโมงครึ่ง
จะนับว่ามาพร้อมกันทั้งหมดก็ต้องมาจับสลาก

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปลุ้นบรรยากาศกันด้วยนะ

ซึ่งแน่นอนที่สารวาการกรุงเทพมหานครสอง
ทางทีมข่าวของเราก็ไปจัดรายการสดอยู่ที่นั่น
ตั้งแต่ฟ้ามืดจนกระทั่งฟ้าสว่างแล้วฮะ
และตอนนี้ทีมข่าวของเราก็ยังอยู่ที่นั่นนะฮะ

จากคุณเบิร์ตคุณอุ๋ยและคุณก๊อฟ

ที่ลานด้านหน้าของสารวาการกรุงเทพมหานครสอง
เชิญ ฮะ ขอบคุณ นะครับ คุณ สืบสกุลคุณอริยาฮะ ครับ สวัสดีครับ ฮะ
ท่านผู้ชมครับเราสามคนอยู่ที่นี่ตั้งแต่เช้ามืดวันนี้
สาราว่าการกรุงเทพมหานครแห่งที่สองที่ดินแดงนะฮะ ครับ
ด้านหลังตึกหรือว่าอาคารไอราวัตพัฒนา
คือบรรยากาศตอนนี้ยังเห็นว่ายังคึกคักอยู่เลยนะฮะ
ใช่เพราะว่ายังมีผู้สมัครที่สมัครสก.
จะได้หมายเลขแล้วก็ทยอยกันออกมาใช่ไหมฮะ
จะได้ป้ายกันแล้วแห่กันออกมาจากด้านใน
บางคนก็เดินทางมาสมัครผู้ว่ากอทม
มาสมัครตอนเนี่ยหลังแปดโมงครึ่งมาแล้ว
จนถึงช่วงเวลานี้ไปถึงวันที่สี่เมษายนวันจันทร์หน้าเนี่ยครับ

เมื่อสักครู่นี้คุณสืบสกุลคุณอริยาไล่เรียงมาแล้วตั้งแต่เช้า

มาดูตอนที่เขาจับสลากกันหน่อยนะ
วิธีการต่างในอาคารเขาจับแบบไหนอะไรยังไงคุณทัศนัย
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้พอแปดโมงครึ่งปุ๊บเลย
คุณขจิตประหลัดกรุงเทพมหานครเพราะว่าเป็นท่านผู้มนวยการ

ขึ้นเวทีประกาศเลยได้เวลาแล้ว
ตอนนี้ก่อนแปดโมงครึ่งนะมีผู้สมัครมายื่นใบสมัคร
ตรวจสอบคุณสมบัติเสร็จเนี่ยผ่านเนี่ยสิบสี่คน

ไม่มีใครบอกว่าผมมาก่อนไม่เถียงกันมีไหม
เขาถามว่าทั้งสิบสี่คนตกลงกันได้ไหมว่าใครมาก่อนหลัง
เพราะถ้าเกิดใครมาก่อนจะให้คนนั้นจับเบอร์ก่อน

เพราะต่างคนก็ต่างเอ้ยผมมาก่อนฉันมาก่อน
ถ้าอย่างนั้นเราต้องจับเป็นสองขั้นตอนคือ
จับชื่อแล้วเอาชื่อนั้นไปจับเบอร์
ท่านประธานก็เลยเอาเขียนชื่อทั้งสิบสี่คนเนี่ย
ทีละชื่อทีละชื่อลงในโหลแก้วที่อยู่ด้านหน้า ครับ อ่าครับ
แล้วหลังจากนั้นก็จับชื่อขึ้นมาทีละคน

คนนั้นจะเป็นคนที่หนึ่งในการไปจับหมายเลขอีกทีนึง
ไม่ใช่ว่าจับขึ้นมาปั๊บหมายถึงเบอร์นั้นเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นลำดับก่อนหลัง
ซึ่งคนคนนั้นจะไปจับเบอร์ของตัวเอง

สมมุติว่าผมได้คนที่หนึ่งผมก็เดินขึ้นไปเลย

คุณวิสานขึ้นไปจับคนแรก ได้คนแรกได้จับคนแรกเลยนะจากสิบสี่คน
แต่ได้เบอร์๑๓นะฮะคือ๑๔คนนี้เขาขึ้นไปจับทีละคน
ไอ้ลูกกลมเนี่ยเขาจะอยู่ในโหลอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะ
ขึ้นไปจับทีละคนแล้วสิบสี่คนนี้จะไม่มีใครได้เกินเบอร์สิบ
เพราะว่าเอาตามจำนวนผู้สมัคร อ่าคนที่หนึ่งขึ้นไปได้เบอร์สิบสาม อ่าถูกต้อง
ก็ไล่กันไปจนได้ครบทั้งสิบสี่เบอร์ นะฮะก็สรุปเบอร์อีกทีได้ไหมฮะ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะสรุปอีกทีแต่ว่าดูบรรยากาศหน่อยได้ไหม ไล่เรียงมาหน่อยบรรยากาศ นี่นี่นี่
ลูกกลมแบบนี้ ตอนที่ขึ้นไปนี่คุณชัชชาติ อันนี้ตอนที่ได้เบอร์แล้วเอาบรรยากาศตอนจับเบอร์สิ
ตอนตอนจับเบอร์ อ่าคือตอนจับเบอร์เนี่ยเขาถ่ายทอดออกมาทางโปรเจคเตอร์อีกทีหนึ่ง อ่า อ๋อ
ตอนนั้นผมก็รายงานสดอยู่ด้านในพอดีอันนี้ตอนได้เบอร์แปดแล้ว

ทำท่านี้ แต่เป็นความบังเอิญนะ คุณชัชชาติเขาทำกราฟิกจำลองในเบอร์เขาเนี่ยเป็นเลขแปดเอาไว้อยู่แล้ว ครับ
แล้วดันได้เบอร์แปดพอดีพี่อุ๋ยพี่เบิร์ต
เป๊ะเลยไม่ต้องแก้แผ่นป้ายหาเสียงเลยครับ อันนี้ความบังเอิญ
คือตอนที่คุณชัชชาติเดินขึ้นไปจับสลากบนบนเวทีเนี่ยคุณชัชชาติขึ้นคนที่เท่าไหร่ไม่รู้
คุณชัชชาติเขาได้ลำดับเดี๋ยวนะผมขออนุญาตดูนิดนึงนะ ลำดับเขานี่นะประมาณลำดับที่เจ็ดครับ
ถึงว่าเพราะว่าผมไปเจอคุณชาติชาติไปคุยอยู่หลังได้เบอร์เนี่ยคุณชาติชาติบอกตอนนั้นก็ไม่ได้หวังอะไรมากหรอก
เพราะว่า ก็จับกันไปเยอะแล้ว หลายคนแล้ว เบอร์เบอร์หนึ่งนี่คุณวิโรจน์เหรอ
เบอร์หนึ่งคุณวิโรธ แล้วให้สัมภาษณ์ผมก่อนเข้าไปจับโอ้ได้เบอร์หนึ่งก็ดีเพราะใครก็อยากได้เบอร์หนึ่งอยู่แล้ว
ใช่ นี่ สุดท้ายได้จริงๆได้จริงๆ เออ อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเราขอดูบรรยากาศในในห้องประชุมก่อนนะครับที่เขาจับเบอร์กันมีคนไหนอะไรยังไงค่อยไล่มา
แล้วหลังจากได้เบอร์แล้วออกมาเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนึง

คนละเบอร์ท่านผู้ชมอยู่เขตไหนในกรุงเทพเนี่ย

ตามเขตที่เขาไปลงสมัครแยกกันเลย
แล้วก็มีจำนวน หกพันเก้าร้อยสิบ
หน่วย นะฮะบัตรเลือกตั้งจะมีสองใบนะ ครับ อ่า

ส่วนอีกบัตรหนึ่งเนี่ยสกซึ่ง

ฉะนั้นต้องจำไปให้ดีนะถ้าท่านชอบใครรักใครนะ ครับ

ตอนนี้มีผู้มาสมัครทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ด คนละ สิบเจ็ดคน สิบเจ็ดคนครับ
คนแล้วแต่ว่าสิบสี่คนที่ต้องจับสลากกัน
ว่าจะได้หมายเลข เลือกตั้งหมายเลขอะไร ครับ
เราไล่เรียงเลยนะ คุณทัศนัยไล่เรียงกันเลย ครับ
ดูแล้วนะฮะว่า สิบสี่ คนแรกที่สมัครก่อน แปดโมงครึ่ง
ได้เลขอะไรขอดูสรุปหมายเลขของผู้สมัครหน่อย
ตอนนี้ครึ่งวันเช้าสมัครไปแล้วสิบเจ็ดคน ครับ

คุณวิโรธลักษณะอดีศร

หมายเลขสองพันโทหญิงธิดารังสิพลมานิดกุล

หมายเลขสามนี่คุณสกลทีพัทยกุล

หมายเลขสี่ก็คุณสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
ได้หมายเลขสี่แต่พรรคประชาธิปัตย์ส่งเข้าประกวดครับ
ถูกต้องครับหมายเลขห้าคุณวีรชัยเหล่าเมืองวัฒนะ

ส่วนหมายเลขเจ็ดนะครับ
นางสาวลสนาโตศิตระกูล

แล้วเดี๋ยวหลังหลังที่ได้เบอร์แล้วนะ
คุณลสนาออกมาให้สัมภาษณ์ได้รสชาติ

นี่คุณชัช ชาตินี่ก็อิสระนะฮะ นี่ อิสระครับ
มีหมายเลขเก้านี่นางสาววัชรีวรรณศรี
หมายเลขสิบดรสุภชัยตันติคม ครับ
หมายเลข สิบเอ็ด นี่ นาวากาตรีสิทธาธิวารีนะครับ อ่า
พรรคไทยสร้างไทย หมายเลข อ่า ไทยสร้างไทยของ คุณหญิงสุดารัตน์
เอ็ดนี่เขาท่านี้สิบเอ็ด
ชูสองนิ้วเหรอ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน อ่าชูอย่างนี้
แต่ละคนเขาว่ายังไงนะ สิบสอง สิบสองดรประยูรครองยศนะสิบสอง
นะสิบสามคุณพิสารกิติเยาวมานนะสิบสี่คุณธเนศวงศา
อันนี้ในส่วนของคนที่มาสมัครก่อนแปดโมงครึ่ง
หลังจากนี้เนี่ยต้องไล่ไปละสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดตอนนี้ไม่ถึงสิบเจ็ด
ใช่ไหม อีกสามคนสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ใช่ครับ สิบห้าคือพลอากาศตรีทูตปรีชาเลิศสันทัดวาที
ครับ สิบหก นางสาวศศิการวัฒนจันทร์และ สิบเจ็ด นายอุเทนชาติพิญโยตอนนี้
ครึ่งวันเช้าแค่สิบเจ็ดคน เพราะฉะนั้นถ้าใครมาต่อจากคุณอุเทน
ครับ สิบแปดไปเลย ก็เบอร์สิบแปด ไล่กันไปเลยนะฮะ
การรับสมัครจะมีถึงวันจันทร์หน้า สี่ เมษายน
ใช่ครับ มีผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
คนกรุงเทพในครั้งนี้เนี่ยมีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากอทม
ล้านสามแสนกว่าคนนะฮะ สี่ล้านสามแสนกว่าคน ครับ
ผู้ชายเนี่ยล้านเก้าผู้หญิงนี่สองล้านสามประมาณอย่างนั้น
ใช่ครับ โอ้โหเพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ
การเลือกตั้งครั้งนี้ผู้ว่ากรทมเก้าปีนะฮะ
เลือกตั้งครั้งล่าสุดที่คุณชายสุขุมพันธ์ได้เป็นผู้ว่าเนี่ยปีห้า

แล้วคราวนี้จะมีบัตรลงคะแนนสองใบด้วย